กันต่อเลยนะคะกับครอบครัวของคุณแม่ชมของเรานี่เขายกครอบครัวใหญ่ไปไกลถึงนู่นเลยค่ะประเทศสวิสเตอร์แลนด์นะคะ
งานนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักมาฝากกันด้วยแน่นอนนะคะว่าเขาพาสองจิ๋วไปพี่สายฟ้ากับพี่พายุนะจ๊ะ

ใช่ค่ะและพิเศษกว่านั้นก็คือมีคุณย่าคุณยายแท็กทีมไปด้วยเรียกได้ว่าสร้างสีสันให้กับทริปนี้อยู่ไม่น้อยเลย
กิจกรรมที่โน่นนะเด็กก็เฮฮาทั้งเรื่องกินเรื่องเล่นนะคะโอ้โหครบรถเลยคุณผู้ชม
และที่เบิกบานสำหรับเด็กที่สุดก็เห็นจะเป็นตอนที่แม่ชม
พาคู่แฝดไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์การขนส่งสวิตช์

พี่สายพี่พานี่เอิ๊กอาร์กวิ่งเล่นกันใหญ่เลย

คุณผู้ชมดูนะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เขาเล่นสะพานลื่นกัน
แล้วไปดูความแก่นแก้วของทั้งสองคนกัน

เจ็บไหมพี่สาย โอ้ยไม่อยากเล่นอะ ไม่อยากเล่นแหละ กลัว กลัว ยังไม่อยากเล่นเลย
คืออะไรอะยูยูกลับลำเฉยเลยยู
แต่ยุยุเป็นคนผลักพี่ลงไปนะเออ
คือเขาเห็นว่าพี่สายเนี่ยแอบเสียหลัก

ล็กก็เลยว่ายูไม่เล่นแล้วยูไม่เล่นแล้วเดินหนีเลยจ้ะ

ปกติยุนี่คือสู้ทุกอย่างนะไม่เคยกลัวอะไรเลย

เดี๋ยวเขาจะมีภาพเต็มไปหมดเลยนี่เนาะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็มารอดูภาพน่ารักกันส่งตรงจากสวิสเตอร์แลนด์นะจ๊ะ